ท่านวันวิภาไม้สนพรรคก้าวไกลครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพ ดิฉัน วันวิภาไม้สน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
แบบบัญชีรายชื่อพักเก้าไก่สัดส่วนปีกแรงงาน
ดิฉันขอใช้สิทธิ์อภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรี
เป็นรายบุคคล และแน่นอนค่ะท่านประธานดิฉันจะขออภิปราย
ไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ซึ่งก็คือนายสุชาติชมกลิ่น ถึงแม้ท่านจะเพิ่งรับตำแหน่งมาได้ไม่นาน
แต่ก็เริ่มมีกลิ่นแปลกแปลกเสร็จแล้วค่ะ โดยข้อกล่าวหาก็คือ
ท่านบริหารราชการบกพร่องผิดพลาดร้ายแรงปล่อยปะละเลย
ให้มีการแสวงหาผลประโยชน์จากผู้ใช้แรงงาน ดำเนินนโยบายผิดพลาด
จนเกิดทำให้มีการลักลอบนำเข้าแรงงานผิดกฎหมายจำนวนมาก
สร้างผลกระทบและเป็นเหตุทำให้เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า รอบที่สอง
เลือกปฏิบัติต่อแรงงานข้ามชาติไม่ดูแลสวัสดิภาพและสวัสดิการของแรงงานอย่างทั่วถึง
ผลาญเงินประกันสังคมซึ่งเป็นหลักประกันเพียงอย่างเดียวของแรงงานในระบบ
ในขณะที่การบริหารราชการในหน้าที่ของตัวเองยังบกพร่อง
กับมีพฤติการสร้างความปลุกปั่นแตกแยกเกียรติชังในหมู่ประชาชน
ส่งเสริมให้เกิดความรุนแรงกับผู้ที่เห็นต่างทางการเมือง ท่านประธานคะ
ในวันที่ท่านรัฐมนตรีเข้ารับตำแหน่งวันแรกและได้มอบหมาย
นโยบายหลายอย่างที่พร้อมจะนำทำงานกับทุกหน่วยงานในเชิงรุก
หนึ่งในนั้นคือนโยบายที่ให้ความสำคัญกับแรงงานข้ามชาติ
รวมถึงการปราบปรามการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน
การแก้ไขปัญหาการว่างงานและการเยียวยาให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงาน
แม้ท่านเพิ่งจะรับตำแหน่งมาได้ไม่นานเพียงหกเดือนเท่านั้น
ซึ่งตัวท่านเองก็ขยันสร้างผลงานไว้เป็นที่ประจักษ์ทีเดียวค่ะ
ด้วยการบริหารงานที่บกพร่องหละหลวมละเลยในการจัดการแรงงานข้ามชาติของท่าน
จนเป็นสาเหตุให้ประเทศต้องเจอกับการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นี้
และถึงแม้จะมีการแพร่ระบาดเกิดขึ้นแล้ว
ท่านก็ยังคงแก้ปัญหาผิดผิดถูกถูกจนต้นตอของปัญหาไม่ถูกนำมาแก้ไข
แถมยังไปทำงานที่ธุระไม่ใช่
ถ้าเป็นพนักงานที่เพิ่งทำงานได้หกเดือนแล้วได้ผลงานแบบนี้

ธุรกิจปิดกิจการกว่า สองหมื่น แห่ง
ส่งผลให้มีการเลิกจ้างขนาดใหญ่
ตัวเลขคงว่างงานสูงเป็นสองเท่าหรือเกือบเกือบล้านคน
ลูกจ้างหลายคนจนป่านี้ยังไม่ได้รับค่าชดเชย
การร้องเรียนให้ได้รับสิทธิ์ที่ควรได้รับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จากปกติก็ดำเนินการช้าอยู่แล้ว
ยิ่งทำให้ล่าช้าเข้าไปอีก
บางเรื่องยังค้างคาอยู่ที่ศาลก็ต้องเลื่อนต่อไปแบบไม่มีกำหนด
บางคนจนระบาดเป็นรอบที่สองยังไม่ได้กลับเข้าไปทำงานเลย
ผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดเฉพาะตัวแรงงานหนึ่งคนเท่านั้น
แต่ส่งผลกระทบไปถึงครอบครัวพ่อแม่ลูกที่รอความหวังอยู่ที่บ้าน
หลายคนต้องไม่มีเงินจ่ายหนี้สิน ไม่มีแม้แต่เงินที่จะจ่ายค่าเช่าห้อง
งานที่ทำก็กระท่อนกระแท่นได้ทำบ้างไม่ได้ทำบ้าง
วันไหนทำก็ได้เงินวันไหนนายจ้างสั่งหยุดก็ไม่ได้เงิน
และหากกัดฟันสู้ต่อไม่ไหวสุดท้ายก็ต้องกลับไปอยู่ต่างจังหวัด
เพราะอย่างน้อยก็ยังพอมีข้าวให้กิน
ในช่วงชีวิตที่ต้องเจอกับวิกฤตแสนสาหัสแบบนี้
ความหวังเดียวที่อยากจะหวังพึ่งถึงแม้มันจะลิบหลีเหลือเกิน
นั่นก็คือความหวังจากนโยบายของรัฐบาล
และคนที่ควรเข้าใจเรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
พอท่านรับตำแหน่งรัฐมนตรีมาก็ได้รีเริ่มโครงการของกระทรวงแรงงาน
เพื่อแก้ปัญหาการว่างงานที่มีนับแสนนับล้าน จำนวนสองโครงการ
ที่ตั้งเป้าหมายจ้างงานไว้ สองแสนหกหมื่น คน ใช้งบประมาณไปเกือบๆ สองหมื่น ล้านบาท
ที่ท่านหมายมั่นปั้นมือจะแก้ปัญหาเด็กจบใหม่ตกงานโดยรัฐช่วยออกคนละครึ่งกับนายจ้าง
แต่ก็ล้มเหลวไม่เป็นห้าจ้างงานได้แค่เกือบ เจ็ดพัน คนเท่านั้น
ท่านก็แก้เกี้ยวด้วยการแก้เงื่อนไขที่ดิฉันเห็นว่าตัวท่านเองเป็นเจ้ากระทรวงแรงงานแท้ๆ
แต่กลับส่งเสริมให้กดค่าแรงในช่วงวิกฤต เพราะท่านสั่งให้ยกเลิกกำหนดเงินเดือนตามวุฒิการศึกษา
แต่กลับไปให้ใช้การเจรจาต่อรองกันเองโดยบอกแค่ว่าไม่ให้ต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำของจังหวัด
ซึ่งค่าแรงตามวุฒิเนี่ยก็แทบจะไม่พอกินอยู่แล้ว กว่าเขาจะจบปริญญาตรีจบปวสไหนจะต้องติดลบเพราะกู้กยศเรียนอีก
ท่านกลับไปต่อลองกันเองแบบนี้ท่านเอาอะไรคิดคะ
พอไปดูเนื้อในของตำแหน่งงานที่ท่านว่าในเว็บไซต์ไทยมีงานทำ
มีตำแหน่งงานที่เปิดรับอยู่เพียงแค่หกแสนกว่าตำแหน่งเท่านั้นเอง
และมีคนเข้าไปสมัครเพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน ครั้งเท่านั้น
ดิฉันก็ไม่รู้นะคะว่าสุดท้ายแล้วมีคนได้งานทำจากโครงการนี้ของท่านไปกี่คน
เพราะจำนวนคนว่างงานณเดือนตุลาคมเนี่ยมีตั้งแปดแสนคน
แต่สมัครงานตามโครงการของท่านเนี่ยแค่แสนคนแล้วมันจะคุ้มกับค่าใช้จ่ายในการจัดงานไหมคะ
มีหนำซ้ำงานภาครัฐเองที่มาประกาศจ้างในงานนี้ ยังกดขี่ค่าแรงเสียเอง
จ้างงานเป็นหมื่นอัตราค่าตอบแทนเพียง ห้าพัน บาทต่อเดือน
ทั้งๆที่ต้องทำงานแปดชั่วโมงต่อวัน
เรื่องนี้ชัดเจนว่าขัดต่อกฎหมายคุ้มครองแรงงานและค่าแรงขั้นต่ำที่ควรได้รับ
ท่านเป็นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานแบบไหนกันคะ
นอกจากจะไม่ทักท้วงห้ามปามแล้วยังได้สนับสนุนให้หน่วยงานรัฐทำผิดกฎหมาย
และเอาเปรียบลูกจ้างได้ถึงขนาดนี้
แบบนี้แล้วท่านยังสมควรจะเป็นรัฐมนตรีแรงงานต่อไปอีกเหรอ?
นอกจากนี้ที่มีให้คนสมัครก็เป็นแค่สัญญาจ้าง สิบสอง เดือน
มันคุ้มค่าจริงหรือไม่
สัญญาจ้างแบบนี้ท่านมองว่าเป็นผลดีและควรสนับสนุนแล้วใช่หรือไม่
และท่านเคยคิดไหมคะว่าถ้าหมดสัญญาแล้วชีวิตเขาจะเป็นยังไงต่อ
สัญญาลักษณะนี้สมัยที่ดิฉันอยู่สหภาพแรงงานเขาเรียกว่าสัญญาทาสค่ะ
เพราะปล่อยให้คนงานโดนเอารัฐเอาเปรียบสวัสดิการอะไรก็ไม่ได้
สุดท้ายแล้วต้องโดนให้ออกตอนครบปีพอดีเพราะนายจ้างจะได้ไม่ต้องจ่ายสวัสดิการตามกฎหมาย
กลายเป็นว่าก็ต้องกลับไปเดินหางานทำใหม่เพราะตกงานเหมือนเดิมวนเวียนอยู่อย่างนั้น
ถ้าท่านตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้จะรู้เลยว่าการมีงานมั่นคงระยะยาว
มีคุณค่าต่อการใช้ชีวิตของประชาชนมากแค่ไหน
เพราะฉะนั้นงบประมาณที่จัดงานใหญ่โตแต่ถ้าแก้ปัญหาแบบขอไปที
ไม่ตรงโจทย์และความต้องการของประชาชนที่เผชิญอยู่ ก็ดูเหมือนจะไร้ความหมาย

คือตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เพราะเดี๋ยวไม่นานก็จะว่างลงแล้วค่ะ
ท่านประธานที่เคารพ นอกจากนายสุชาติยังไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องคนว่างงานคนตกงานได้แล้ว
นายสุชาติและรัฐบาลชุดนี้ก็ยังไม่มีปัญญาที่จะคิดนโยบายช่วยผู้ประกอบการและรักษาการจ้างงาน
เยียวยาพี่น้องผู้ใช้แรงงานนอกจากผลักภาระให้ไปเป็นของประกันสังคม
ที่จะมาเยียวยาช่วยเหลือผู้ประกันตนและนายจ้าง
ด้วยการลดเงินสมทบประกันสังคมและเยียวยาการว่างงานจากเหตุสุดวิสัย
เป็นเพราะคำสั่งปิดกิจการของรัฐ
การที่ท่านมักชอบผลักภาระให้กองทุนประกันสังคม
มาช่วยดูแลผู้ประกันตนจากความผิดพลาดและไร้น้ำยาของตัวเอง
ท่านสร้างความเสียหายให้กับกองทุนประกันสังคม
ที่ถือเป็นเงินในอนาคตของพี่น้องผู้ใช้แรงงาน
ที่จ่ายสมทบร่วมกับนายจ้างทุกเดือนทุกเดือนทั้งๆที่รัฐบาลเนี่ยเป็นผู้จ่ายสมทบส่วนน้อย ความเสียหายแรกที่ท่านสร้างคือการลดเงินสมทบ
ถึงแม้การลดเงินประกันสังคมจะเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระ
ของทั้งผู้ประกันตนและนายจ้าง
ทำให้พวกเขามีเงินสดมากขึ้น

แต่อย่าลืมว่ากองทุนประกันสังคมไม่ใช่เงินของรัฐ

แต่เป็นเงินที่ลูกจ้างนายจ้างช่วยกันจ่าย
มีรัฐช่วยสมทบมานิดเดียวเองแค่ประมาณ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้
แต่พอมีปัญหากลับมาเที่ยวลดเงินสมทบแบบไม่ยอมโปะคืน
นี่มันป้นกันชัดค่ะท่านประธาน
การกระทำเช่นนี้มันกระทบกับความยั่งยืนของกองทุนประกันสังคมโดยตรง
พี่น้องแรงงานที่ออมเงินไว้

โดยเฉพาะพี่น้องแรงงานที่เพิ่งเรียนจบใหม่ๆ
นี่ไม่แน่ว่าจะยังได้บำนานอยู่ไหมนะคะ

ก่อนหน้าท่านมารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
กระทรวงแรงงานเองได้ลดอัตราสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม

และนายจ้างสมทบร้อยละสี่ในเดือนมีนาพฤษภาหกสาม
ทำให้ประกันสังคมสูญเสียรายได้เข้ากองทุนไปถึง สองหมื่นสามพัน ล้านบาท
และล่าสุดท่านได้ลดเงินประกันสังคมไปอีกเป็นครั้งที่สอง

คราวนี้ใจดีลดให้นายจ้างเยอะด้วย
โดยลูกจ้างและนายจ้างสมทบร้อยละ
ในงวดเดือนกันยาถึงพฤศจิกาหกสาม
ทำให้กองทุนประกันสังคมสูญเสียรายได้เข้ากองทุนไปอีกถึง สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท

ล่าสุดท่านก็ได้ลดเงินประกันสังคมเป็นครั้งที่สาม
โดยลูกจ้างและนายจ้างสมทบร้อยละสามในงวดเดือนมกรา
ท่านก็ได้ลดการสมทบในส่วนของลูกจ้างอีกเหลือเพียงร้อยละ ศูนย์จุดห้า ในเดือนกุมภามีนาหกสี่
ทำให้กองทุนประกันสังคมสูญเสียรายได้ของกองทุนไปอีก สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
รวมแล้วการลดเงินสมทบสามครั้ง
ทำให้กองทุนประกันสังคมสูญเสียรายได้จากการสมทบไปถึง หกหมื่นแปดพัน ล้าน
หรือเกือบเกือบ เจ็ดหมื่น ล้านบาท
โดยเป็นช่วงที่นายสุชาติเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีแรงงานก็ร่วม ห้าหมื่น ล้านบาท
แต่จนถึงตอนนี้ดิฉันยังไม่เห็นท่านจะมีแผนงานหรือมีแนวทางในการคืนเงินสมทบชดเชย
ให้กับกองทุนประกันสังคมจากการออกนโยบายลดสมทบของท่านเลย
ท่านกำลังทำให้ผลประโยชน์ในอนาคตของผู้ประกันตนได้รับความเสียหายจากการลดเงินสมทบ
ที่เป็นตัวเร่งทำให้กองทุนประกันสังคมโดยเฉพาะกองทุนชราภาพ
ในอนาคตที่จะต้องขาดทุนอยู่แล้วก็ยิ่งจะทำให้ถังแตกเร็วขึ้นไปอีก
ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดนะคะอย่างเช่นน้องที่เพิ่งเรียนจบใหม่ใหม่
และมาเป็นผู้ประกันตนถ้าตอนนี้อายุยี่สิบสามปี
และจ่ายสมทบกองทุนไปเรื่อยๆ เมื่อเกษียณอายุหรืออายุครบ ห้าสิบห้า ปี
ก็จะไม่ได้เงินบำนานที่ตัวเองจ่ายสมทบไปเลยแม้แต่บาทเดียว
ถ้าถึงวันนั้นขอให้ทุกท่านจำไว้เลยนะคะว่าเป็นผลงานของรัฐบาลชุดนี้
เป็นผลงานของรัฐมนตรีที่ชื่อว่าสุชาติชมกลิ่น
ท่านประธานที่เคารพคะ ความเสียหายที่สองที่นายสุชาติได้สร้างไว้กับกองทุนประกันสังคม
คือการที่ท่านเอาเงินกองทุนว่างงานไปเยียวยาผู้ว่างงานจากเหตุสุดวิสัย
เนื่องจากสถานประกอบการถูกปิดคำสั่งจากรัฐ ก็อีกนั่นแหละค่ะ
กองทุนนี้ได้เงินมาจากการสมทบระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง
รัฐสมทบน้อยมากแต่พอเกิดเรื่องก็มาปล้นเงินจากกองทุนนี้
ทั้งที่มันเกิดจากความผิดของรัฐแท้ๆที่ทำให้กิจการต่างๆโดนสั่งปิด
โดยในรอบนี้ท่านใช้ไปแล้วประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านบาท
รวมกับยอดเก่าในระลอกแรกก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
แทนที่ท่านจะใช้เงินของรัฐบาลหรือพรกเงินกู้หรืองบกลาง
สำหรับการเยียวยาในสถานการณ์โควิดมาจ่ายเยียวยาผู้ว่างงานที่ได้รับผลกระทบ
จากคำสั่งปิดประสานประกอบการจากรัฐ
ที่เป็นผลมาจากความผิดพลาดในการทำงานของท่าน
แต่ท่านกลับมาป้นเงินของผู้ประกันตนมาใช้จ่ายแทนรัฐบาล
ท่านไม่สมควรมาทำแบบนี้เพราะมันไม่ใช่เงินของท่านหรือเงินของรัฐบาล
สรุปแล้วกระทรวงแรงงานของท่านได้นำเงินประกันสังคมมาใช้เยียวยาผู้ประกันตน
และช่วยเหลือผู้ประกอบการไปรวมๆแล้ว แปดหมื่น ล้านบาท
โดยที่ท่านก็ยังไม่คิดที่จะคืนเงินหรือชดเชยให้กับกองทุนประกันสังคมเลย
หรือคิดที่จะสมทบเพิ่มในส่วนของรัฐบาลแต่อย่างใด
ซึ่งท่านรู้ตัวไหมว่าท่านกำลังซ้ำเติมกองทุนประกันสังคมอยู่ขณะนี้

อยู่เกือบเกือบแปดหมื่นแปดพันล้านบาทในปี
แล้วท่านควรที่จะต้องจ่ายคืนทั้งหนี้เก่าหนี้ใหม่ให้กับกองทุนประกันสังคมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน ล้านบาทด้วยซ้ำแต่จนป่านนี้ก็ยังไม่เห็นมีนโยบายใดๆในการคืน

โอกาสในการที่จะได้รับสวัสดิการที่ดีขึ้น นอกจากท่านจะไม่คืนเงินกองทุนประกันสังคมแล้ว
ท่านยังกล้ามากที่จะเอาเงินก้อนนี้ซึ่งเป็นสิทธิ์ของผู้ประกันตนตอนว่างงาน
ที่เขาควรจะได้รับอยู่แล้วมาสร้าง พี อาร์ ให้กับตัวเองและหัวหน้าพรรคของท่าน
จัดพิธีรีตองมอบเงินเอาหน้าเสียใหญ่โตให้เปลืองงบประมาณทั้ง
ทั้งที่มันเป็นเงินของเขาที่สะสมมาไม่ใช่เงินของท่านหรือรัฐบาลแม้แต่น้อย
ฉันทราบดีค่ะว่าที่ฉันเคยอยู่บริษัทนี้และต่อสู้กับคนงานมานาน
แทนที่ท่านจะเอาเวลาไปหาวิธีช่วยเขาไม่ให้ถูกเอารัฐเอาเปรียบ
ช่วยให้เขาได้ค่าชดเชยจากการเลิกจ้างเร็วขึ้น
กลับเอาเงินของคนงานมามอบให้คนงานเพื่อเอาหน้าเสมือนเป็นบุญคุณใหญ่โต
ยังไม่พอค่ะท่านประธานช่วงนี้นายสุชาติก็ดูจะขยันเป็นพิเศษ
ต่อมาหลังจากที่รัฐบาลได้ออกนโยบายเราชนะวงเงิน เจ็ดพัน บาท
ให้เป็นเครดิตในแอปเป่าตังค์ไม่ได้เป็นเงินสดแบบครั้งก่อน
และแน่นอนค่ะว่าผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ก็กินแห้วเหมือนเดิม
ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้ ดิฉันคิดว่าท่านคงปล้นเงินประกันสังคมอีกแล้วแหละ
คงจะไม่ควักเงินจากรัฐบาลหรอก แต่ก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นค่ะท่านประธาน
ไม่ว่าจะด้วยเสียงประนามสาบแช่งหรือด้วยใกล้ถึงวันอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ตาม
นายสุชาติชมกลิ่นก็ทำงานได้อย่างว่องไวไหลลื่น
เพียงไม่กี่วันก็ปล่อยโครงการมสามสามเรารักกันออกมา
แม่ดิฉันละอยากอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านสักเดือนละครั้งเผื่อจะมีโครงการอะไรงอกออกมาอีก
โครงการมสามสามเรารักกันซึ่งจ่ายให้เป็นเครดิตในแอปเป่าตังสุดท้าย
ก็ทำได้เพียงแค่เอาไว้ซื้อน้ำปลาข้าวสารอาหารแห้งประทังชีวิต
เพราะเอาไปจ่ายค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนรถผ่อนบ้านไม่ได้
แถมยังให้อย่างแสนเค็มเพียง สี่พัน บาท
นโยบายนี้ไม่รู้จะช่วยกู้หน้าหรือขายหน้ากันแน่
เพราะนอกจากเค็มในการแจกเงินแล้วยังไม่วายใส่เกณฑ์เงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาทเข้าไปอีก
ทำให้แรงงานตั้งคำถามว่าทำงานมาเป็นสิบสิบปีเนี่ยจะไม่ให้มีเงินเก็บบ้างเลยหรือไง
ขณะนายทหารนายพลรัฐมนตรีบางคนเนี่ยทำงานไม่กี่ปียังมีเงินเกิดเป็นร้อยล้านพันล้านเลยค่ะ
สิ่งนี้ทำให้แรงงานชักไม่แน่ใจเสียแล้วว่า
โครงการมสามสามเรารักกันที่เกิดขึ้นเป็นเพราะท่านรักแรงงานหรือรักษาเก้าอี้ตนเองไว้กันแน่
ที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนยกกาดสูง เพื่อไม่ให้มีการแพร่ระบาดของโรค
แต่การแพร่ระบาดกลับมารุนแรงกว่าเดิมเป็นเพียงเพราะรัฐบาลที่กาดตกเสียเอง
ทั้งเรื่องลักลอบเข้าเมืองของคนไทยที่ไปทำงานที่พม่า
ปล่อยให้มีบ่อนพนันผิดกฎหมาย ปล่อยให้มีการค้ามนุษย์แรงงานข้ามชาติ
จนทำให้เกิดการระบาดระลอกใหม่ครั้งใหญ่
แรงงานข้ามชาติลักลอบเข้าเมืองถูกชี้นิ้วตีตาด่าทอว่าเป็นสาเหตุของการระบาดในรอบนี้
แต่สาเหตุที่แท้จริงก็คือ นายสุชาติในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ที่ทำงานบกพร่อง หละหลวมไม่สนใจการแก้ปัญหาแรงงานข้ามชาติขาดแคลน
ประมาทในเรื่องของการคาดการณ์ความต้องการของแรงงานข้ามชาติ
เป็นแรงส่งธุรกิจค้ามนุษย์ที่นำเข้าแรงงานผิดกฎหมายให้เฟื่องฟู
สุดท้ายเลยได้แรงงานข้ามชาติที่ไม่ได้ถูกตรวจโรคไม่ได้กักตัว
ทะลักเข้ามาจนเป็น super spreader ที่ตลาดกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร
และแพร่ระบาดต่อจนมีผู้ติดเชื้อไปทั่วบ้านทั่วเมือง
เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความผิดของรัฐมนตรีสุชาติยังไง

ดิฉันจะเล่าให้ฟังว่าทำไมแรงงานข้ามชาติถึงได้ขาดแคลน
ในช่วงเริ่มต้นของการแพร่ระบาดระลอกแรก
เป็นช่วงที่แรงงานข้ามชาติจำนวนหนึ่งเริ่มทยอยกลับบ้าน
พอล็อกดาวน์ปุ๊บก็มีแรงงานข้ามชาติส่วนหนึ่งต้องตกงาน

ส่วนนี้ก็มุ่งหน้ากลับบ้านก่อนที่จะปิดด่านในวันที่ สิบแปด เมษายน
แน่นอนค่ะว่ามีแรงงานข้ามชาติส่วนหนึ่งยังคงตกค้างอยู่ที่ประเทศไทย
แต่ก็มีสถานะเป็นแรงงานเถื่อน
เนื่องจากพอไม่มีงานทำก็ไม่มีนายจ้าง
เมื่อไม่มีนายจ้าง เกิน สามสิบ วันก็เท่ากับว่าแรงงานกลุ่มนี้
ไม่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรต้องกลับประเทศต้นทาง
หลังสถานการณ์คลายล็อกดาวน์เศรษฐกิจที่กำลังจะโงหัวขึ้น
มีความต้องการแรงงานเป็นจำนวนมาก
เนื่องจากหลังการแพร่ระบาดในระลอกแรก
มีแรงงานข้ามชาติหายไปจากระบบสูงถึง หกแสน คน
จากปีหกสองที่มีอยู่สามล้านคน
พอมาเดือนสิงหาคมหกสามเหลืออยู่เพียงสองล้านสี่แสนคน
ทำให้เมื่อคลายล็อกแรงงานข้ามชาติจึงขาดแคลน
ทั้งในภาคเกษตรภาคประมงรวมถึงภาคบริการและก่อสร้าง
มีนายจ้างและสถานประกอบการยื่นบัญชีรายชื่อความต้องการ
จ้างแรงงานข้ามชาติพุ่งไปถึงหนึ่งล้านสองแสนคน
แต่อนุมัติเพียงแค่ หกหมื่นเก้าพัน คน
และมีกลุ่มนายจ้างยื่นขอไปที่ประเทศต้นทาง
แต่ยังไม่สามารถดำเนินการตามขั้นตอนได้อีก สี่หมื่นสอง พัน คน
รวมแล้วก็สามารถนำแรงงานกลับเข้ามาแบบถูกกฎหมายได้แค่กว่าแสนคนเท่านั้น
โดยได้ผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์และอนุญาตให้นำเข้าแรงงานข้ามชาติ
ผู้ประกอบการอยากได้ร้อย ท่านอนุมัติให้เขาแค่สิบ
แล้วแบบนี้จะไม่ให้เกิดปัญหาได้ยังไงคะ
ตั้งแต่ท่านเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ดิฉันก็ไม่เห็นว่าจะมีการแก้ปัญหาแรงงานขาดแคลนให้ตรงกับความต้องการของนายจ้างแต่อย่างใด
จะมีก็แค่ท่านได้เซ็นต่อใบอนุญาตให้แรงงานที่ยังอยู่ในประเทศไทยสามารถทำงานได้ต่อเป็นระยะ
แต่นายสุชาติก็ยังไม่รู้สึกรู้สาว่าระเบิดเวลาลูกใหญ่ของปัญหาแรงงานข้ามชาติขาดแคลนจะมาเป็นประเด็นที่ไล่ล่าท่านอยู่ขณะนี้
เหมือนที่ท่านลืมไปว่าท่านต่อใบอนุญาตทำงานให้แล้วแต่ท่านลืมบอกให้กระทรวงมหาดไทยออกประกาศต่อวีซ่าให้ด้วย
หากผู้ประกอบการอยากจะนำเข้าแรงงานให้ถูกกฎหมายนั้นมีขั้นตอนที่ยุ่งยากมากมายและมีค่าใช้จ่ายที่สูง
ลำพังก่อนโควิดก็แพงมากอยู่แล้วพอมีสถานการณ์โควิดเข้ามาค่าใช้จ่ายก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีก
ท่านประธานดูตามสไลด์นะคะว่าการจะนำแรงงานข้ามชาติหนึ่งคนเข้ามาเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
แรงงานข้ามชาติต้องได้รับทั้งหนังสือรับรองว่าเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรได้ต้องมีใบรับรองแพทย์มีวีซ่ามีประกันสุขภาพมีประกันสังคมต้องตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ด่านควบคุมโรคต้องต้องกักตัวอีกสิบสี่วัน
ทั้งหมดนี้ มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทต่อแรงงานข้ามชาติหนึ่งคน
แค่ค่าตรวจเชื้อและค่ากักตัวก็ปาเข้าไปเป็นหมื่นแล้ว
นอกจากค่าใช้จ่ายจะแพงแล้วขั้นตอนการนำเข้าก็ยุ่งยาก
ต้องใช้เอกสารมากมายในการกรอก จนต้องจ้างนายหน้ามาดำเนินการให้
ที่นายจ้างต้องจ่ายค่าบริการเพิ่มอีก สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนแล้วแต่ว่าจะนำเข้ามากี่คน
ตัวอย่างดีๆก็มีให้ท่านได้เห็นทำไมไม่เอาเป็นเยี่ยงอย่างคะ

รัฐบาลไต้หวันช่วยนายจ้างออกค่ากักตัวแรงงาน
ที่นำเข้าถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ไต้หวัน
หรือประมาณสองในสามของค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ของแบบนี้ต้องมาจากรัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน

ที่นายจ้างเลือกที่จะบริการนายหน้าลักลอบค้ามนุษย์
ค้าแรงงานผิดกฎหมายที่จ่ายเงินน้อยกว่า
ไม่ต้องรอแรงงานกักตัวสิบสี่วัน
ไม่ต้องรอการอนุมัติอนุญาตจากกระทรวงแรงงาน
ที่ต้องเสียเวลารอนานเป็นเดือน
ค่าตรวจสุขภาพค่าประกันสุขภาพก็ไม่ต้องจ่าย
โดยที่นายจ้างจ่ายเงินให้นายหน้าและเจ้าหน้าที่รัฐ
ในการลักลอบแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเพียงแค่

เห็นไหมคะว่าการลักลอบแรงงานเถื่อนมันคุ้มกว่าเห็นเห็น
ดิฉันจะเล่าให้ฟังจากมุมมองของแรงงานข้ามชาตินะคะ
พวกเขาไม่ได้มีทางเลือกแต่พวกเขาคือคนที่ถูกเลือก
เพราะถ้าเลือกไม่ได้ไม่มีใครอยากเป็นแรงงานเถื่อนในประเทศนี้หรอกค่ะ
พวกเขาเล่าว่าจะมีบริษัทนายหน้าจัดการหาแรงงานที่กินค่าหัวคิวแรงงาน
ตั้งแต่ต้นทางยันปลายทาง
มีทั้งระบบจ่ายสดและแบบผ่อน

พอด่านมาถึงไทยก็มีนายหน้ามารับช่วงหางานมาให้ทำ
แล้วก็ไม่ได้หางานให้ฟรีนะคะมีค่าหางาน
แต่แรงงานข้ามชาติต้องผ่อนเป็นรายเดือน
ในยุคก่อนโควิดมีตั้งแต่ สามพัน ห้าพัน พอมีโควิดก็แพงขึ้นไปอีก
มีหลายธุรกิจยอมจ่ายเงินค่าหัวคิวและเงินใต้โต๊ะให้กับเจ้าหน้าที่
เพื่อแลกกับการได้แรงงานเถื่อนมาใช้เพราะถูกกว่าเร็วกว่าง่ายกว่า
แถมนำเข้ามาช่วงโควิดนั้นมีขั้นตอนการกักตัว สิบสี่ วัน
เงินภาระค่าใช้จ่ายต่อตัวพุ่งกระฉูด
แน่นอนค่ะว่านายหน้าค้าแรงงานเถื่อนไม่ได้ทำคนเดียว
แต่เป็นกระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำล้วนแล้วแต่มีการจ่ายส่วยกันตลอดทาง
อย่างที่ได้มีผู้อภิปรายไปก่อนหน้านี้แล้ว
อดคิดไม่ได้ว่าความยุ่งยากทั้งหมดที่เกิดขึ้น
และไม่มีการแก้ไขปรับปรุงใดๆเลย
มันเป็นเพราะท่านต้องการให้บริษัทในหน้ายังทำมาหากินได้ต่อไป
และสวยก็จะยังอยู่ต่อไป
ทำออนไลน์ได้คลิกเดียวเสร็จแล้วบริษัทนายหน้าจะหากินยังไงอะคะเจ้าหน้าที่จะหากินยังไงอะคะ ที่ดิฉันต้องมาย้ำเรื่องนี้อีกรอบ
เพราะกระบวนการนี้ที่เอื้อให้ในหน้าค้าแรงงาน
มันทำให้เกิดการเอารัดเอาเปรียบลูกจ้าง
ซึ่งถ้าเลือกได้คงไม่ได้อยากเป็นแรงงานเถื่อนหรอก
ค่าใช้จ่ายค่าหัวคิวที่นายจ้างต้องจ่าย
ก็ไปหักเงินเดือนเอาจากค่าแรงในแต่ละงวดที่ลูกจ้างแรงงานข้ามชาติได้รับ
ปกติค่าแรงก็น้อยอยู่แล้วยังถูกหักอีก

โดนกดขี่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ท่านเพิ่งรับตำแหน่งรัฐมนตรีแรงงานได้เพียงไม่นาน
แต่ความผิดพลาดของท่านที่ปล่อยให้แรงงานขาดแคลน
เขาอยากจะนำเข้าแรงงานมาดีเป็นหลักล้านแต่พวกท่านให้ไม่ถึงแสน

สุดท้ายก็ต้องกลับไปใช้แรงงานเถื่อนที่ลักลอบเข้ามา
แถมยังเจ้าหน้าที่รัฐเก็บสวยใต้โต๊ะ
ไม่ทราบว่าท่านไม่รู้ไม่เห็นหรือแกล้งมองไม่เห็นกันแน่
จนสุดท้ายโป๊ะแตกโควิดแพร่ระบาดอีกรอบ

และได้แพร่กระจายไปทั่วบ้านทั่วเมืองยิ่งกว่าการระบาดในรอบแรก
ความผิดพลาดล้มเหลวของนายสุชาติ
เป็นต้นเหตุหนึ่งของการที่ประเทศและเศรษฐกิจ
ต้องอยู่ในสภาวะถดถอยเช่นนี้
ดิฉันจึงรับไม่ได้ที่ให้คนแบบนี้เป็นรัฐมนตรีแรงงานต่อไปค่ะ
แน่นอนค่ะว่าท่านก็ได้พยายามจะควบคุมการแพร่ระบาดของแรงงานข้ามชาติ
พยายามดึงแรงงานผิดกฎหมายให้กล้าออกมาเพื่อตรวจหาเชื้อ
โดยการประกาศนิรโทษกรรมแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมาย
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกสาม ที่ผ่านมา
เปิดให้ลงทะเบียนให้ถูกกฎหมายแบบสั้นๆประมาณหนึ่งเดือน
เพิ่งปิดรับไปเมื่อสิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะอันนี้ดิฉันไม่เถียง
เพราะเป็นทางเดียวที่ทำให้แรงงานผิดกฎหมาย
แต่หลังจากประกาศนายจ้างที่กลัวความผิด

มีแม้กระทั่งพาไปทิ้ง
มีให้เห็นอยู่เป็นข่าวว่าหลอกลูกจ้างขึ้นบนรถว่าจะไปทำงาน
แต่สุดท้ายปล่อยเขาทิ้งไว้กลางทาง

แบบนี้เราจะคุมการแพร่ระบาดได้จริงๆเหรอคะ
ต้นทุนในการลงทะเบียนที่แพงเหมือนเดิม
โดยรอบนี้ต้องจ่ายกับหมื่นต่อแรงงานข้ามชาติหนึ่งคน
ท่านตั้งเป้าว่าจะมีคนมาลงทะเบียน ห้าแสนราย
ขนาดเปิดได้แค่เดือนเดียวยังทะลุไปถึงหกแสนกว่าราย
ทำให้ดิฉันสงสัยว่าตัวเลขที่ท่านอ้าง
ว่ามีแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมายอยู่ ห้าแสนรายเนี่ย

ทั้งๆที่ตอนนี้กระทรวงแรงงานของท่านเอง
ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีจำนวนเท่าไหร่
นี่ค่ะลองอ่านดูสิคะ จากประกาศที่ท่านเซ็นเองเนี่ย

ที่เข้ามาได้รับอนุญาตหรือระยะเวลาอนุญาตสิ้นสุดลง
ซึ่งในขณะนี้ไม่อาจทราบได้ว่าคนต่างด้าวนั้นมีจำนวนเท่าไหร่

ว่าตอนนี้ไม่มีแรงงานเถื่อนอยู่ในประเทศไทยแล้ว
และจะไม่มีการลักลอบนำเข้ามาอีก
เมื่อกี้คุณหมอชลน่านที่เพิ่งพูดไปขออนุญาตที่เอ่ยนาม
ก็ได้บอกไปแล้วว่าอาจจะมีการนำแรงงานเถื่อนเข้ามาถึงเกือบเกือบสองล้านคน
ถ้าบอกว่านี่คือความสำเร็จดิฉันเห็นว่านี่คือความล้มเหลวที่ท่านก็ก้มหน้ายอมรับ

และดิฉันก็อยากรู้ว่าหลังจากนี้นอกจากท่านจะเร่งดำเนินคดีกับแรงงานเถื่อนต่อไปแล้ว

เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าจะคุมโควิด สิบเก้า จริงๆก็ต้องไล่ตรวจโควิดให้หมดไม่ใช่เหรอคะ
ซึ่งมีค่าตรวจตอนแรก สามพัน ตอนหลังเพิ่งลดมาเหลือ สองพันสามร้อย
ที่ท่านอยากให้เขามาอยู่ในระบบก็เพื่อควบคุมโควิดไม่ใช่หรือคะ

แล้วยังให้ส่งผลตรวจได้ถึงสิบหกเมษายนหกสี่นู่น
รอไปได้อีกสองเดือน ซึ่งถือว่าช้ามาก
แล้วแบบนี้จะควบคุมโรคได้จริงเหรอคะ
ดิฉันขอถามจริงๆสรุปว่าท่านนิรโทษกรรมแรงงานข้ามชาติ
ผิดกฎหมายกันไปเพื่ออะไรถ้าไม่ใช่เพื่อควบคุมโควิด

นายสุชาติในฐานะรัฐมนตรีแรงงาน
ต้องเข้าใจว่าแรงงานข้ามชาติมีความสำคัญกับเศรษฐกิจไทยมากแค่ไหน
พวกเขาเป็นตัวขับเคลื่อนประเทศในยามที่เราเข้าสู่สังคมสูงวัย
และแรงงานไทยจำนวนลดลงเรื่อยๆ
อย่างที่เมื่อวานท่านนายกได้พูดไปแล้วว่าจำเป็นต่อประเทศ
และที่สำคัญเขาก็เป็นคนเหมือนกับเรา
หลังจากการระบาดใหญ่ที่สมุทรสาครที่ผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่เป็นแรงงานข้ามชาติ
ท่านในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
กลับไม่ดูแลแรงงานกลุ่มนี้ให้มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เหมือนกับคนไทย
เลือกปฏิบัติกับแรงงานข้ามชาติอย่างไร้มนุษยธรรม

จากการกักตัวแรงงานข้ามชาติในจังหวัดสมุทรสาคร
ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดระลอกสองใหม่ๆ
โดยการเอารั้วลวดหนามมาล้อมตลาดกลางกุ้ง
และชุมชนแรงงานข้ามชาติไว้
ไม่ได้ส่งตัวเข้าโรงพยาบาลด้วยนะคะ
ถ้าท่านประธานเคยเข้าไปดูตามห้องเช่าของแรงงานเหล่านี้
ท่านประธานจะทราบว่าห้องเช่าเล็กๆที่อยู่กันแบบแออัด เจ็ดแปด คน

ถ้ามีหนึ่งคนในบ้านติดที่เหลือก็ต้องปิดพร้อมกันเลยใช่ไหม
ตกลงว่านี่คือวิธีการกักตัวผู้ติดเชื้อที่ถูกต้องเหรอคะ
เราจะลดหรือเพิ่มจำนวนผู้ติดเชื้อกันแน่
นอกจากสมุทรสาครจังหวัดอื่น
ก็คุมตัวแรงงานข้ามชาติระหว่างรอผลตรวจไวรัสโควิด สิบเก้า
ย้ำนะคะว่าระหว่างรอผลยังไม่ได้เป็นผู้ติดเชื้อ
และย้ำอีกครั้งด้วยว่าแรงงานข้ามชาติก็ไม่ได้ลักลอบเข้าเมืองมาทุกคน
ถูกกักขังเสมือนว่าเป็นสัตว์ไม่ใช่มนุษย์อย่างเราเรา
เป็นการกระทำที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างชัดเจน
ภาพนี้คือภาพการกักตัวของแรงงานข้ามชาติ
ทั้งที่ถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย
ที่รอการตรวจโควิดที่จังหวัดระนองและประจวบคีรีขันธ์
การกระทำแบบนี้เป็นเรื่องที่ใครก็คงยอมรับไม่ได้ค่ะ

แรงงานพวกนี้ก็ควรที่จะได้ปฏิบัติอย่างมีมนุษยธรรม
สำหรับพวกเราชาวแรงงานแล้วแรงงานทั้งผองคือพี่น้องกัน
สิ่งที่แรงงานไทยต้องเจอแรงงานข้ามชาติ
ว่าจะเป็นแรงงานพม่ากัมพูชาหรือลาว
ก็ต้องเจอกับความเดือดร้อนไม่ต่างกัน

เพราะว่ารัฐบาลไทยไม่เคยแยแสไม่เคยเยียวยา
และยังกระทำกับพวกเขาเหมือนไม่ใช่คนอีก
แรงงานข้ามชาติก็ต้องการการปฏิบัติที่เท่าเทียมเช่นเดียวกันค่ะท่านประธาน
จากความล้มเหลวและความไร้ประสิทธิภาพในการทำงานของท่าน
ดิฉันก็พอจะทราบได้ว่าเป็นเพราะสาเหตุใด
ท่านประธานคะ ในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้า
สถานการณ์บ้านเมืองของเรามีเรื่องการชุมนุมทางการเมือง
อย่างที่ทราบกันดีว่าในตอนแรกมีการชุมนุมของประชาชนที่ยื่นสามข้อเรียกร้องต่อรัฐบาล
ต่อมาเมื่อการชุมนุมขยายตัวรัฐบาลทำท่าจะเอาไม่อยู่
จึงเกิดกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มที่สองแสดงท่าทีสนับสนุนรัฐบาลขึ้นมา
หลายครั้งมีการชุมนุมในบริเวณใกล้เคียงกันจนเกิดเป็นการยั่วยุถึงขั้นปะทะ
ส่วนในโลกออนไลน์ก็มีการโจมตีกันด้วยวาทะสร้างความเกลียดชัง
ข่าวปลอมทำลายความน่าเชื่อถือของผู้ชุมนุม โดยเฉพาะฝั่งที่ต่อต้านรัฐบาล
ซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่ากังวลว่าสังคมไทยจะถูกผลักเข้าสู่ความแตกแยก
ร้าวลึกครั้งใหม่ ท่ามกลางบรรยากาศการเมืองแบบนี้
นายสุชาติชมกลิ่นในฐานะที่ท่านเป็นรัฐมนตรีแรงงานในรัฐบาลที่เป็นของ
ประชาชนคนไทยทุกคน แทนที่ท่านจะตั้งอกตั้งใจทำงานของตนเอง
ท่านกลับใช้ความเป็นสสความเป็นรัฐมนตรียุยงส่งเสริมให้เกิดความแตกแยกในสังคม
อยู่เบื้องหลังในการขนคนในเครือข่ายของตัวเองมาสร้างบรรยากาศความรุนแรงในการชุมนุมในลักษณะม็อบชนม็อบ
ท่านประธานคะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสาม มีการชุมนุมกันที่หน้ารัฐสภา
ทุกท่านในที่นี้น่าจะจำกันได้ในวันที่มีการปะทะกันระหว่างม็อบราษฎรและม็อบเสื้อเหลือง
ซึ่งมีคนในเครือข่ายของนายสุชาติเข้ามาร่วมอย่างมากมายแต่ก็ไม่แปลกอะไรหรอกค่ะ
ถ้าการชุมนุมในครั้งนี้ไม่เกินเลยไปสู่การใช้ความรุนแรง
ม็อบของประชาชนโดนทั้งการใช้กำลังคุมฝูงชนโดยตำรวจ
แล้วยังโดนขว้างปาสิ่งของเข้าทำร้ายร่างกายโดยกลุ่มคนที่ใส่เสื้อเหลืองจนเป็นการปะทะ
พอตกค่ำก็ถึงขั้นใช้อาวุธปืนยิงจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บห้าสิบห้าคน

พบปลอกกระสุนตกเกลื่อนอยู่ทางฝั่งของม็อบเสื้อเหลืองเต็มไปหมด
แล้วคนก่อเหตุเป็นคนที่ไหนจังหวัดอะไรล่ะคะ
ก็คนที่ทำงานให้ท่านที่จังหวัดชลบุรีไงล่ะคะ
อย่างคนแรกคนที่กำลังถือก้อนหินปาใส่ผู้ชุมนุมฝ่ายตรงข้าม
คือทิศหมึกหรือสมชายแน่นิ่ง
เมื่อดิฉันไปส่องไม่ว่าจะเป็นเฟซบุ๊กท่านหรือเฟซบุ๊กการทำงานของเขาแล้ว
ทิศหมึกยังคงทำงานให้กับท่าน
ดูสิคะรูปท่านขึ้นหลาเต็มท้ายรถนะคะ

ซึ่งทำหน้าขึงขังชี้เป้า ให้ทิดหมึกปลาหินใส่ก็คือบังทองหรือหน่องหลังเพชร
ดิฉันอยากให้ท่านประธานดูค่ะว่าวังทองหรือหนองหลังเพชรเนี่ย
อยู่ในกลุ่มผู้ก่อเหตุการณ์ทำร้ายม็อบราษฎรที่หน้ารัฐสภาในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสาม คน
คนนี้เป็นทีมงานในสำนักงานของสสสุชาติชมกลิ่น
และยังคงทำงานให้อย่างเปิดเผยหลังจากเกิดเหตุการณ์ปะทะดังกล่าว
เดี๋ยวท่านประธานจะไม่เชื่อและท่านรัฐมนตรีจะปฏิเสธว่านี่ไม่ใช่คนของท่าน
สิ่งที่ยืนยันได้ว่าเป็นคนในเครือข่ายของท่าน
ดิฉันก็เอามาจากเฟซบุ๊คท่านอีกนั่นแหละค่ะ
รูปด้านซ้ายเป็นรูปภาพกิจกรรมการพ่นยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า
ที่ปรากฏรูปของบังทองหลังเพชรและแก๊งหลังเพชรซอยเก้า
ถ่ายรูปร่วมกันกับสจตีสุรพงษ์นำชัยรุจิพงศ์
คนกลุ่มนี้ก็คือลูกน้องของสจตีค่ะ
ซึ่งสชศรีก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ดูที่รูปขวาค่ะท่านประธาน
สจตีเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวของสสสุชาติชมกลิ่นนั่นเอง
หรือจะเป็นคนนี้คะ เห็นได้เลยเนี่ยว่าม็อบเสื้อเหลืองได้มีอภิสิทธิ์
สามารถใช้พื้นที่ในหน่วยงานทหารได้ด้วยนะคะ
คนนี้ได้ชื่อว่าเต้ซ่าซอยเก้าหรือกลุ่มหลังเพชรซอยเก้า
ในภาพก็เห็นได้ว่าเคยไปร่วมงานถ่ายภาพกับท่าน
ให้กระเช้ากำนันเผือกและคนสนิทและผู้ติดตามของท่าน
ก็เป็นการนำม็อบเสื้อเหลืองอยู่ที่ชลบุรี
เมื่อดิฉันขุดคุยลึกเข้าไปอีกพบว่าเตซ่าซอยเก้า
มีสายสัมพันธ์อันดีกับกำนันเข็ก ที่มีความสนิทสนม
ถ่ายรูปคู่กันอย่างใกล้ชิดท่านดูเอาแล้วกันค่ะ
ว่าสนิทสนมกันขนาดไหนถึงกับให้นายสุชาติมาประดับ
ขีดกำนันให้ ท่านประธานที่เคารพคะ
คดีทำร้ายและยิงผู้ชุมนุมราษฎรบาดเจ็บที่หน้ารัฐสภา
จนถึงบัตรนี้ ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ในการหาตัวผู้กระทำผิด ทั้งๆที่ผู้เสียหาย
ก็ได้ออกมาแจ้งความก็แล้วปลอกกระสุนกกตกอยู่เต็มเกลือน
พื้นถนนก็แล้วตำรวจเก็บหลักฐานไปหมดแล้วด้วย
ทำให้อดคิดไม่ได้ค่ะว่ากระบวนการยุติธรรมที่ล่าช้า
นั่นเป็นเพราะว่าที่ผู้ต้องสงสัยเป็นคนของรัฐมนตรีใช่หรือไม่
จากหลักฐานที่ปรากฏแสดงให้เห็นว่า ท่านมัวแต่ไปใช้คนและเครือข่ายของตัวเอง
สนับสนุนการสร้างความขัดแย้งสนับสนุนการใช้ความรุนแรง
โดยที่ท่านไม่ทำหน้าที่ของตัวเองในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
จนนำไปสู่การจัดการแรงงานที่ล้มเหลว สร้างความเสียหายกับกองทุนประกันสังคม
พูดง่ายๆท่านเป็นรัฐมนตรีแรงงานแต่ท่านมัวเอาเวลาไปสนับสนุนม็อบ
จัดม็อบชนม็อบ จนงานการในหน้าที่ตัวเองเละเทะ
สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องแรงงานไปทั่วประเทศไทย
ท่านไม่สามารถเป็นรัฐมนตรีของพี่น้องแรงงานทุกคนได้
บกพร่องต่อหน้าที่ในการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่ล้มเหลว
ดิฉันจึงไม่สามารถที่จะไว้วางใจให้นายสุชาติชมกลิ่น
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานต่อไปได้แต่แม้แต่วินาทีเดียวค่ะ